ทีนี้คุณผู้ชมคะดูเวลาแล้วเอามาเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยกันหน่อยดี กว่าค่ะครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พาไปดูเลยนะการแข่งขัน
แข่งขูดมะพร้าวจะเด็ดขนาดไหนผ้าถุงผ้าถุงเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูค่ะ ครับ
โอ้โห นี่คือหลายแข่งมากอะขูดมะพร้าวด้วย
ให้คุณเลือกว่าคุณจะเป็นคนขูดหรือเป็นคนเต้น

ฉันอยากเป็นคนเชียร์ให้คุณสืบสกุลขูดได้ไหม

ใช่แล้วก็เมื่อกี้คุณเห็นนอกจากขูดมะพร้าวแล้ว

พ่อปลาไหลไหลลื่นเหลือเกินเดี๋ยวต้องจับให้ได้
ปลาไหลว่ามันไหลเร็วนะแต่เนี่ยเขา
เอาน้ำมันชุบตัวปลาไหลให้มันลื่นคูณสองไปอีกค่ะ
เดี๋ยวแค่นั้นก็ลื่นแล้วนะครับคุณพี่

ยังมีอีกอีกอันหนึ่งดิฉันก็ชอบ
วิ่งอุ้มลูกโป่งใส่น้ำ
นี่คุณต้องประคองลูกโป่งเนี่ยยิ่งกว่าไข่ในหินอีกนะ
นี่เขาเปรียบเทียบเป็นอะไรรู้ไหมคุณ
เนี่ยถ้าคุณท้องเนี่ยพ่อผู้ชายคุณต้องรู้ไว้นะ
ถ้าคุณท้องคุณต้องธนุถนอมประคองท้องของคุณยังไง
ใช่แล้วนี่ต้องวิ่งไปนะ
ใครถึงเส้นชัยได้เร็วที่สุดชนะค่ะ
นี่อบตฉลุงเขาจัดกิจกรรมให้เป็นการคืนความสุขให้ไง
สร้างสายสัมพันธ์อันดีระหว่างอบตฉลุงกับชาวบ้าน

เห็นไหมล่ะรอยยิ้มเสียงหัวเราะนะ
นี้นี้คุมผ้ามาแบบนี้มาร่วมแข่งขัน

ความสามัคคีกีฬาชุมชนนี้นะครับ

แข่งกีฬากันแล้วพาไปเที่ยวให้ฟินมากคุณ
จะบอกว่าฟินจริงที่จังหวัดสตูน

ใครไม่เคยไปหลีเป๊ะไปซะนะครับ
นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในหกหาดที่สวยที่สุดในโลก

สามารถชมดวงอาทิตย์ขึ้นได้อย่างชัดเจน

เหยียบลงไปแล้วมันโอ้โห มันนุ่มไปหมดเลยคุณ

เห็นในจอน้ำทะเลมันอาจจะไม่ใสมากใช่ไหม
แต่ถ้าไปดูของจริงดิฉันไปหลีเป๊ะมา

น้ำทะเลแบบใสเป็นประกายสีฟ้าเลย
อยู่หน้าเกาะก็ดำดูปากการังได้แล้ว

หาดสวยที่สุดหนึ่งในหกของโลกนะฮะ

เช่นเกาะอาดังตะรุเตาเกาะกระลังกาวี

ไม่เป็นไรถ้าไปถึงนะคุณจะรู้สึกว่ามันฟินคุ้มค่ากับการเดินทาง
คือการเดินทางที่หลีเป๊ะมันอาจจะไม่ได้ง่ายสักเท่าไหร่ไง
มันต้องขึ้นรถลงเรืออะไรแบบเยอะเลยนะคะแต่ว่าฟินจริงค่ะ
นี่ไปเที่ยวกันมาแล้วพาไปกินบ้างค่ะ
กินของเราวันนี้พาคุณสืบสกุลไปกินซุป
คุณจะถามว่าคุณไม่เขินแล้วเล่าข่าวนี้
ไม่เขิน ดิฉันไม่เขินเพราะอะไรรู้ไหมที่คุณสืบสกุลถามอันเนี้ยอ่าอ่า
เพราะว่าซุปนี้มันเป็นซุปตัวเดียวอันเดียว

ใช่ค่ะจุจูของวัวคุณ
หนึ่งตัวมีอยู่หนึ่งอันเท่านั้นและมาทำเป็นซุปแบบนี้
หากินยากผมเคยกินแล้วนะ

คือไม่นึกภาพอย่าไปนึกถึงภาพตอนที่มันเป็นของวัว
อ่าคือมันมันมองไม่เห็นเป็นรูปร่างยังไงหรอก

อันนี้ผมไม่รู้ผมกินเพราะความอร่อยเฉย

เก้าต่อเตี๋ยวต้มตุ๋นนะคะอยู่ใกล้กับบายพาสเลี่ยงเมือง
เยื้องกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขานาแก่ที่นครพนมค่ะ
เนี่ยเขาตุ๋นอยู่สี่ซาห้าชั่วโมงเลยนะ
เขาบอกว่าต้องต้มให้มันได้ที่ถ้ามันไม่ได้ที่มันจะเหนียว
เพราะว่าเครื่องสมุนไพรเขาแน่นมากค่ะใช่เขาขายหม้อละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
อันนี้เป็นเมนูที่แบบเพิ่มความฟิตปังให้กับหนุ่มทั้งหลาย
เหรอกินกินพลังหนุ่มของวัวเพื่อเพิ่มพลังของเรา โอ้โห ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมสนใจไหมถ้าสนใจไปได้นะร้านนี้โทรไปจองที่นั่งได้เลยค่ะ
นย์ แปด ห้า เก้า สอง สาม เจ็ด เก้า สอง สาม นะคะครับอะฟิตแล้วเราไปใช้พลังกันหน่อยนะฮะ เออ
ไปดูการไถนาไม่ใช่ควายนะจ๊ะช้างนะจ๊ะ เฮ้ยเขาเอาช้างมาไถนาได้ด้วยเหรอ?
ช้างไถนานี่พลังช้างจริงนะฮะนี่ไปที่ฮักช้างเจียงดาวครับ
ที่จังหวัดเจียงใหม่นะครับอำเภอเชียงดาวนี่แหละฮะ
คุณผู้ชมเขาเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะ
แต่ทีนี้ช้างพังแม่จันนวลกับพังแม่สองสีนะฮะ
มาสวมสายอ้อมคอฮ้องคอแบบนี้นะฮะ
แล้วก็เอาไปไถนาคุณลากแอกไถนานะครับ
แล้วก็ทำให้คุณดูสิเขาบอกว่าไม่แพ้ควายเลยนะ
นี่แล้วก็มีชาวนาเดินตามแบบนี้
ใครที่อยากไปดูช้างถ่ายนาไปกันได้ที่นี่
ฮักช้างเจียงดาวที่จังหวัดเจียงใหม่นะเจ้า
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเที่ยงกินฟินเที่ยว
เราเอามาฝากกันในวันหยุดแบบนี้นะ
ให้ได้ฟินกันไปเลยนะคะ